ดูภาพที่ถ่ายเอาไว้ในวัดนะฮะในงานสวดศพของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ที่เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เนี่ยฮะพอถ่ายภาพมาปุ๊บ
ญาติญาติบอกดูข้างหลังสิ เหมือนกับมีขาคนยืนอยู่ ข้างโรงศพนะคะ อืม
สีดำดำเนี่ย นี่ฮะดูภาพนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีอีกภาพหนึ่งด้วย
แต่ว่าดูตรงนี้ก่อนนี่นะฮะนี่เป็นภาพที่ลักษณะเหมือนกับถ่ายติดวิญญาณ
อืมเงาดำดำเหมือนกับขาคนยืนหันข้างอยู่ด้านหลังของผู้ที่มาร่วมงานศพ
มาเคารพศพแล้วก็มาถ่ายรูปหน้าโรงศพนะฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวัดละหารนะครับ
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะสาราสี่นะฮะ
สาราศรีนิคมพักดีวัดละหาร นี่ฮะ เขาก็เห็นกันแบบเนี้ยนะครับ
หลายมุมนะครับ เราก็เลยไปที่วัดนะครับแล้วก็ไปคุยกับญาติญาตินะครับ
ของสาราที่มีการจัดงานศพให้กับนายนัชไทยนามสกุลเสมาชัยอายุสามสิบห้าปีนะครับ
ซึ่งขี่จักรยานยนต์แล้วก็เสียหลักไปชนท้ายรถเก๋งจนเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
สาราตรงนี้นะฮะที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
ได้คุยกับสมเนรนัตพรมิลินทภาษอายุสามสิบปีท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตาย
ค่ะแล้วก็บวชหน้าไฟให้กับผู้ตายนะครับและเป็นผู้ที่ถ่ายรูปติดวิญญาณนะฮะ
สามเณรนัทพรเนี่ยบอกว่าวันนั้นก็ถ่ายรูปหน้าศพ
แล้วมีรุ่นน้องขอดูรูปก็ส่งไปให้นะครับสักพักนึงน้องก็ตอบกลับมาบอกหลวงพี่
ดูดีสิรูปนี้ มันมีเงาดำคล้ายกับมีคนยืนอยู่ข้างหลังอะ
เหมือนกับมีวิญญาณติดมาด้วยก็เลยเพ่งดูตามที่รุ่นน้องบอก ค่ะ
ก็เห็นแบบนี้จริงจริงนะฮะ ซึ่งสมเนรนัทพรบอกว่าเชื่อว่า
เพราะที่เขายืนเนี่ยเวลาเขายืนเนี่ย
ขาข้างซ้ายเขาจะห้อยเนื่องจากประสบอุบัติเหตุขาเจ็บ
แล้วต้องใส่เหล็กนี่นะฮะยืนยันว่าตอนที่ถ่ายรูป
ไม่มีใครอยู่ด้านหลังของรูปถ่ายจริงๆอยู่แถวแถวโลงศพไม่มีคนยืนอยู่จริงๆ ตอนนั้นมีใครยืนอยู่ข้างหลัง ไม่มีเลยนะ แล้วปกติเขาแต่งชุดแบบนี้เลยเหรอเขาใส่กางเกงอย่างนี้ เท้าแบบนี้ ไม่มีครับ ใช่ครับ ใช่ครับ จะใส่กางเกงยีน เขาจะใส่กางเกงยีนตลอดเวลาแบบไปงานอะไร
คือดูจากลักษณะในการยืนเนี่ย คือจะไม่มีใครยืนแบบนั้น เขาจะยืนแบบห้อยขาข้างหนึ่งแบบทิ้งขาใช่จะยืนแบบทิ้งขาข้างหนึ่งเนี่ย เพราะว่าขาเขาหักไง ใช่เขาใส่เหล็กที่ขาอยู่ อ๋อขาเขาหัก
ก็ถ้าเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นลักษณะเงาอะไรพวกนี้ใช่ไหมจะสะท้งสะท้อนวัตถุหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าสมเนรนัทพรเขายืนยันว่าไม่มีใครยืนข้างหลังจริงนะ
แต่ทีนี้ครับทุกผู้ชมครับมันมีอีกรูปหนึ่งอีกอ้าวนี่แหละฮะที่เกี่ยวข้องกับนายณัชชัยเสมาชัยที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เนี่ย แต่ภาพนี้นายธีรศักดิ์นายสังขารอายุสี่สิบเจ็ด เป็นญาติของผู้ตายเหมือนกันเขาถ่ายได้นี่ฮะ เราไปที่งานศพก็เลยได้สองรูปเลย
บอกเมื่อเช้านี่เอง ไปที่จุดเกิดเหตุแล้วไปจุดที่เชิญดวงวิญญาณนายณัชชัยที่รถจักรยานยนต์น่ะนะที่โรงเก็บรถของกลางสภ.บางบัวทองเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
นายธีรศักดิ์เนี่ยบอกว่าเงาของผมเนี่ยนั่นคือจักรยานยนต์ของผู้ตายนะ เงาของผมเนี่ยคือซ้ายมือที่มันพาดไปถึงรถจักรยานยนต์
นี่ฮะ รถจักรยานยนต์ของนายนัชชัยผู้ตายเนี่ยจอดอยู่แล้วก็วางทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะเพราะว่าพังเสียหายอะ
ที่โรงเก็บรถของกลางสพบางบัวทองนะฮะ

เชื่อว่าเงาปริศนาตรงนี้
นี่คือวิญญาณของผู้ตายแน่นอน
เราไปถ่ายคนเดียว แต่มีเงาขึ้นมาสองเงา คาดว่าจะเป็น ถ่ายคนเดียว มีสองเงา
ใช่ครับน่าจะเป็นของ อุ้มมากกว่า อ่า

ไม่มีใครอยู่ข้างหลังข้างอะไรทั้งสิ้น

ถ้าทำหลักวิทยาศาสตร์ก็ กิ่งไม้ต้น หรือมีไม่รู้
เงายอดตึกอะไรแถวนั้นอาจจะเป็นไปได้หมด

เราอาจจะรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวอาจจะมีคนมา
ยืนอยู่หรือเปล่าหรือยังไง อ่าก็ เงาเงาเงาเนี้ยก็ไม่ แน่ใจเนอะก็พยายามจะหาคำตอบให้นะ
ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับ ส่วนพี่ชายของนายนัชไทยผู้ตายนะครับ ค่ะ
บอกว่าเมื่อเช้ามืดนะฮะก่อนจะถึงพิธีชาปนกิจในช่วงเย็นวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
พี่ชายบอกว่านอนหลับอยู่นะก็ลักษณะหลับหลับตื่นนะครับ
แล้วผู้ตายเนี่ยมาหาเป็นเงาดำพี่ชายบอกก็บอกไว้ว่าถ้าใช่นัชไทยนะ
ให้ปรากฏตัวขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ ถามคนว่าเป็นไงบ้าง
เขาก็ตอบว่าสบายดี ก็ได้ถามกลับไปว่าเป็นไงบ้างเขาบอกว่าสบายดี
แล้วก็บอกกลับมาว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะในฝันนะบอกให้ปรากฏตัวก็เห็นจริง
ก็ถามเป็นไงบ้างเขาบอกสบายดีแล้วก็บอกไม่ต้องเป็นห่วงนะ
แล้วพี่ชายก็สะดุ้งตื่น พอสะดุ้งตื่นมาพี่ชายบอก มันรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องจริง
มันไม่ใช่ฝันแล้วก็มาเจอภาพเนี่ย อืม ก็แล้วแต่ความเชื่อ